แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็นภัยที่อาจจะเกิดจากความประมาทของมนุษย์นะครับ

คุณผู้ชมบอกอ้าวไหนบอกว่าจะพักข่าวความสูญเสียไว้ก่อน
อุบัติเหตุรอบนี้เนี่ยมีแค่ผู้บาดเจ็บเท่านั้น
แต่ให้คุณผู้ชมติดตามเพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
เป็นคลิประทึกที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์นะครับ

รถกระบะเนี่ยสีดำเขาขับมาก่อนเลนขวาแบบนี้
อีกคันหนึ่งขับมาและต้องการจะเปลี่ยนเลนมาเลนขวาเหมือนกัน ค่ะค่ะ
แซงมาแบบนี้ครับแต่สุดท้ายแซงไม่พ้นถูกชน
ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้กันครับคุณผู้ชมที่สำโรงใต้ครับ

นั่นคือเหตุการณ์ในการเผยแพร่ผ่านทางโลกออนไลน์นะครับ

บรอนทองพยายามจะเบี่ยงข้ามมาอีกเลนหนึ่งนะครับจากซ้ายมาขวาแต่ไม่พ้น
เป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุซ้ำซ้อนจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาได้ เป็นวินาทีรถกระบะสีบรอนทองคันหนึ่ง
กำลังจะขับเปลี่ยนเลนแต่ว่าขับแซงรถกระบะสีดำซึ่งเขาวิ่งอยู่เลนขวามาอยู่แล้วเนี่ย
พยายามจะแซงแต่ว่าแซงไม่พ้นท้ายไม่พ้นนะครับก็ชนท้ายก่อนที่กระบะสีบรอนทองนั้น
หลายคนลุ้นนะครับวินาทีนี้ดูฮะมอเตอร์ไซค์หวุดหวิดเลยนะครับ
แล้วก็รถสองแถวสีน้ำเงินเนี่ยก็ผ่านไปได้โดยที่ไม่มีผู้เสียชีวิต
ผู้คนที่ยืนอยู่ข้างถนนนั้นก็ตกใจครับวิ่งหนีกันแบบ
กระเจิงนะครับ สายตรวจโซเชียลของไทยรัฐทีวีสอบถามไปยังพัน
ตำรวจเอกอัธพลอนุสิทธิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสำโรงใต้
ว่าเหตุการณ์ในคลิปวิดีโอนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่
ผ่านมาครับบริเวณปากทางเข้าตลาดรุ่งเจริญ ซึ่งก็อยู่บริเวณ
ถนนปู่เจ้าสมิงพรายตำบลสำโรงใต้นะครับอำเภอพระประแดงจังหวัด
มุทรปราการ กล้องวงจรปิดนั้นจะเห็นภาพชัดเจนครับว่ารถกระบะ
สีบรอนทองเนี่ยขับรถประมาทตั้งแต่ต้นหลังเกิดเหตุพนักงาน
สอบสวนเข้าตรวจสอบร่องรอยการเฉี่ยวชนพร้อมกับสอบสวนพยาน
ที่เห็นเหตุการณ์นะครับแล้วก็มีการตรวจวัดแอลกอฮอล์ผู้
ขับขี่รถที่เกี่ยวข้องทั้งหมดผลการตรวจไม่พบการดื่มแอลกอฮอล
ครับ ทั้งผู้เสียหายและคู่กรณีนั้นสุดท้ายก็สามารถพูดคุย
ไกล่เกลี่ยกันได้เรียบร้อยนะครับคู่กรณียินดีรับผิดชอบ
ค่าเสียหายสำหรับผู้บาดเจ็บมีเพียงคนขับรถกระบะสีบรอน
ทองเท่านั้นที่บาดเจ็บเล็กน้อยเนื่องจากว่าตัวรถเนี่ยชน
เข้ากับแบรีเออร์แบบจังๆนะครับแล้วก็ทำให้ช่วงหัวรถนั้น
หลุดออกมาอย่างที่คุณผู้ชมจะได้เห็นภาพอีกครั้งนะครับเป็น
ภาพนิ่งเนี่ยนะฮะความเสียหายของรถ เป็นรถกระบะสีบรอนทอง

แบบนี้นะฮะนี่คือส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นกับรถคันนี้